สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เวลาเดิมเจอเราสองคนเช่นเคยค่ะอยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นธรรมดานะคะของคนที่มีแฟนคลับ
มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดแต่ว่าจู่ก็งานเข้านางเอกสาวยายาอุรัสยาของเรานะคะ
เพราะว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งเขาออกมาเปิดประเด็นว่าเมื่องานแฟนมิตติ้งของสาวยายาเนี่ย
แถมยังบอกชัดเลยนะคะว่าเนี่ยเป็นการเปิดตัวว่านุ่มเบียนเนี่ยเป็นสาวคนใหม่ด้วย
ซึ่งสาวยายาเองก็ได้เตรียมมาตรการขั้นสุดเอาไว้แล้วจะเป็นวิธีไหนเด็ดขาดแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันจ้ะ
ไม่ใช่เรื่องจริงสุดเลยค่ะ
คือเบียนเป็นเพื่อนสนิทหนูที่เรารู้จักกันตั้งแต่หนูแบบสี่ขวบค่ะ
แล้วเป็นข่าวมาบ่อยมาก

ก็เลยแบบมันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ
แต่เขาก็โยงไปโยงมาคนนี้

แต่ว่าเขาก็ก่ออินสตาแกรมขึ้นมาใหม่เรื่อย
แต่เขาก็คงเก็บชื่อเดิมอะไรอย่างนี้
ก็ถ้ามันรุนแรงมากจริงอะค่ะ
ก็ค่อยมาจัดการทีเดียวหาว่าเป็นใคร
เมื่อหนูรู้สึกว่าหนูไม่ปลอดภัยเดี๋ยวหนูจะทำค่ะ
หนูเชื่อว่าแม่คิดค่ะใช่
ใช่ก็จริง ก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไงคะก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดยังไง
จริงเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามันต้องมีคนที่ไม่ชอบเราอยู่แล้ว
แต่ว่าแค่แบบอย่าไปด่าคนนู้นคนนี้

ซึ่งเขามารวมตัวกันว่าโอ้โหประทับใจสุดเลย
ถือว่าเป็นการตอบแทนความรักและกำลังใจที่แฟนคลับสนับสนุนมาโดยตลอด
มาว่างานนี้ค่ะนางเอกสาวควักกระเป๋าหลักแสนเลยเพื่อแฟนคลับค่ะ
สนุกมาก สุดมากจริงๆ สนุกจริง ๆ ค่ะ เหมือนแบบได้เห็นได้เห็นพี่ๆน้องๆ ปลดปล่อยเต้นกันกระจายอะไรอย่าง
สนุกดี ใช่ค่ะเจ๊จัดเจ๊จัดค่ะ หมดไปหลายแสนไหมคะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาใช่
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะคะโอ้โหเธอออกงานอีเวนท์ทีนึงรับทรัพย์ไปเท่าไหร่แล้วนะคะ
ยิ่งเป็นแฟนคลับกลุ่มที่รักยายาออกมาปกป้องยายาทุกครั้งแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ใช่แล้วค่ะ